ก็อยากจะพูดถึงห้องน้ำสาธารณะที่มีการแชร์ภาพในโลกโซเชียล
คือเวลาอย่างผู้หญิงนะเวลาจะเข้าห้องน้ำสาธารณะ
บางทีมันทำใจลำบากจริงคุณภาคภูมิที่จะเข้า
ถึงขั้นอั้นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
มันไม่สะอาดไงแล้วก็ไม่กล้าเข้าไม่มั่นใจไง

ห้องน้ำในสถานีรถไฟรังสิตเดี๋ยวให้คุณภาคภูมิดู

คือมันเหมือนห้องน้ำร้างไม่มีคนใช้แต่มีคนใช้นะคะ

เดี๋ยวพอไปเห็นชักโครกแล้วเราลองหยุดเป็นภาพนิ่งไว้หน่อยก็ได้นะ

คือในอารมณ์นี้นี่นะ

ผู้ชายเนี่ยในอารมณ์ผู้ชายเนี่ยถ้าปวดปัสสาวะ ปวดเบาเนี่ย

ยังพอหาที่ได้ถ้าไม่ไหวจริง
แต่ถ้าผมปวดหนักผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคุณเขียนมาสอน

สถานีรถไฟรังสิต

มันก็ในเมืองนี้ดีนี่เอง
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปดูบอกว่า
มันก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นแบบห้องน้ำร้าง
ที่ทิ้งร้างไม่มีคนใช้
ก็มีคนไปใช้บริการอยู่บ้าง

แล้วมันก็จำเป็นต้องใช้
ห้องน้ำชายก็แย่มากค่ะ
โถปัสสาวะไม่มี

ชักโครกก็สกปรกมาก
อ่างล้างหน้าไม่มีท่อน้ำทิ้ง
ก็คือเปิดแล้วก็ไหลลงขาเลย

แล้วก๊อกก็มีลวดมัดเอาไว้
นี่ไงไม่มีท่อคุณเปิดน้ำคุณล้างมือน้ำที่ล้างแล้วก็ไหลลงขาคุณนะคะ

สกปรกมากคราบดำเต็มไปหมดเลย

ทีมข่าวไปถามประชาชนที่ไปรอรถไฟที่นี่นะคะว่าเคยใช้ห้องน้ำหรือเปล่า

บ้างก็บอกว่ามารอรถไฟที่นี่เป็นประจำ

ครั้งนึงแล้วไม่เข้าอีกเลย

มีผู้ชายคนนึงค่ะเขาเดินออกมาจากห้องน้ำพอดี
นี่ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามลองฟังเสียงดูหน่อยนะคะ สกปรกมากครับผม สกปรกยังไง ก็ พูดไม่ถูกก็ไม่ไม่มีคนดูแล
เลยพี่ นอกจากสกปรกแล้วยังมีกลิ่นอะไรอีกไหม มีครับ ไม่ไม่น่าเข้าเลยครับ ต้องต้องปรับ
ถ้าสามารถมีหน่วยงานเข้ามาดูแลได้ก็ดีนะคะ

ประชาชนมาก็จะได้ประทับใจหน่อยผู้โดยสารนะคะ

คือหลังจากที่ว่าเรามาเคยใช้บริการแล้วหนึ่งครั้ง

ค่ะเพราะว่าพอลงรถไฟทิ้งก็ข้ามไปฝั่งนู้นเลย
ไปเข้าตรงตลาดเลยค่ะตรงท่ารถเลย

ก็ดูสีหน้าของคนที่เคยเข้าสิคุณภาคภูมิน่าเห็นใจ
คือกลางวันเนี่ยยังพอกลั้นใจได้นะถ้ามันไม่ไหวจริงเนี่ย

ทีมข่าวเราบอกว่าอะไรนะคุณภาคภูมิ
เจออะไรนะในโถส้วมอะ ปลาดุก

แต่ว่าถ้าเป็นสถานีรถไฟเนี่ย
ก็ต้องอยู่ในการดูแลของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ซึ่งปกติเขาสะอาดสะอ้านนะมีขบวนรถไฟดีสวยสะอาดสะอาดเยอะแยะไปหมดช่วงนี้
เราก็ถามทีมข่าวนะมีภาพไหมไอ้ปลาดุกที่อยู่ในโถส้วมเนี่ย
บอกมันตัวดำมากมันถ่ายมามองไม่เห็นแต่มันมีจริง
มันทำจนปนกับน้ำอย่างนั้นหมดเลยเหรอใช่

เหรอนี่จะให้เราหาปลาดุกใช่ไหม

มีข้อมูลจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ก็บอกว่าประเทศไทยมีการพัฒนาซ่วมสาธารณะ
หลักเกณฑ์ความสะอาดห้องซ่วมและสุขภัณฑ์ทั้งหมดต้องสะอาด
ไม่มีกลิ่นเหม็นมีน้ำสะอาดสบู่ล้างมือกระดาษชำระเพียงพอ
การเก็บกักหรือบำบัดสิ่งปฏิกูลถูกต้อง
มีสภาพแวดล้อมสวยงาม
อันนี้เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะคะหลักเกณฑ์เขาเป็นอย่างนี้
เพียงพอหมายถึงว่าต้องมีจำนวนให้เพียงพอ
ต่อความต้องการของผู้ใช้และความปลอดภัยด้วย
แต่ในปีที่แล้วก็ยังมีห้องน้ำสาธารณะ

เสี่ยงกับคนที่เข้าห้องน้ำจะไปสัมผัสเชื้อโรค

เนี่ยเกือบร้อยละสามสิบนะที่ยังไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ นะคะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าพื้นที่รับผิดชอบเขาแบ่งพื้นที่ดูแลอะไรกันยังไง
สำหรับสถานีรถไฟหรือว่าห้องน้ำ
หรือว่าขบวนรถไฟรางรถไฟอะไรยังไง
เอาเป็นว่าถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ท่านอยากจะชี้แจงอะไรยังไงก็ลองบอกกันมากันแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะบอกกับประชาชนให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ห้องน้ำที่สถานีรถไฟย่านรังสิตถึงเป็นแบบนี้นะครับ